ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
แหมวันนี้มาดึกนิดนึงแต่มาแน่นอน

ขอเริ่มกันที่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงค่ะ

คุณมารสีณบางช้างนะคะ
หลังจากการสูญเสียค่ะก็มีข่าวคราวออกมา
ข่าวลือออกมาหลายสิ่งหลายอย่างหลายกระแสกันไปนะคะ
แต่ล่าสุดทางลูกสาวค่ะได้ออกมาชี้แจงว่า
ทางบ้านนั้นไม่ใช่ว่าขัดสนจนไม่สามารถจัดการงานศพได้นะคะ
เพียงแค่อยากจะทำทุกอย่างให้เรียบง่าย
ตามความประสงค์ของผู้เป็นแม่ค่ะ มารสี ณ บา
ช้าง นักแสดงอาวุโส เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบสี่ ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ เบื้องต้นครอบครัวต้องการจัดงานศพให้เรียบง่ายที่สุด
โดยได้รับความช่วยเหลือจากเทศบาลเมืองแม่เหียและคณะสงฆ์
เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกที่วัดต้นปิน
โดยนางสาวรัตนาพรมุกดาประกรณ์
ลูกสาวของนักแสดงสาวอาวุโส
ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
ถึงกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการนำเสนอว่าครอบครัวไม่สามารถจัดการงานศพได้ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพียง
ครอบครัวต้องการทำตามความประสงค์ของมารดาที่เป็นคนสมถะเรียบง่ายไม่ต้องการให้เดือดร้อนผู้อื่น
ยืนยันครอบครัวมีความสามารถในการจัดการ
แต่อยู่บนพื้นฐานของความประหยัด
ทั้งนี้ยอมรับว่าพระบินบรรลือฤทธิ์
ได้ติดต่อขอเป็นเจ้าภาพจัดงาน ห้า คืน
ตามที่เคยได้คุยกับนักแสดงอาวุโส
เมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนหน้านี้ไว้

เพราะไม่อยากรบกวนผู้อื่น
ในขณะที่มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโส

พร้อมช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการจัดงาน
และอยู่ระหว่างประสานงาน

เป็นนักแสดงที่มีผลงานทั้งจอเงินและจอแก้ว
สายตาของผู้ชมมากกว่าครึ่งศตวรรษ
เข้าสู่วงการจากการชักนำของเพื่อน
ให้มาฝึกรำและแสดงละครที่ศาลาเฉลิมไทย

แต่งงานกับสถาพรมุกดาประกรณ์

ก่อนหันไปเป็นผู้จัดภาพยนตร์
หลังสามีเสียชีวิตได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลานที่จังหวัดเชียงใหม่
และรับแสดงละครโทรทัศน์เป็นครั้งคราว

จะทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมสามวัน
โดยเทศบาลเมืองแม่เหี่ยจะรับเป็นเจ้าภาพให้ทั้งหมด
เพื่อให้ญาติมิตรเพื่อนฝูงในวงการ
ได้เดินทางมาร่วมเคารพศพนักแสดงอาวุโสเป็นครั้งสุดท้าย
และกำหนดชาปนกิจศพในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ต้องการความเรียบง่ายแล้วเราก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร

คือเงินมีแต่แบบเราต้องทำให้มันรวดรัดกลุ่ม
แล้วก็เรียบง่ายตามความประสงค์ของแม่

มีทรัพย์สินไม่มีแต่กี่ปีแล้วล่ะที่เขาละจากการแสดงมา
ถามว่าลำบากไหมแกก็ไม่ลำบาก
แต่เราจะฟุ้งเฟ้อไม่ได้เพราะเราไม่เหลือเฟือ
ปัญหาที่ว่าเถียงกันเรื่องงานศพไม่มีไม่มี

คือครอบครัวคนเราเนาะต้องขออภัยด้วยมันอาจจะเป็นเวลาที่สั้น
แต่เราเราก็ สวดได้แค่สามวันนะคะ
เขาก็ขอเชิญท่านก็แล้วกันท่านทั้งหลายที่มีจิตอยากจะมานั่นแก่ๆทั้งสุดท้าย
ทางบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจทางครอบครัวของคุณมารศรีด้วยนะคะ
ที่ฉันเคยได้ชิมนะคะไปอยู่ที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ตรงนี้ฉันก็จะคุ้นเคยกับบทของแม่นมในละครพิเศษ
ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป